มาดูเรื่องของโควิดสิบเก้าจำนวนผู้ติดเชื้อวันนี้กันหน่อย
ก็ยังอยู่ในระดับ สองหมื่น กว่าคุณผู้ชม
ผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด รายนะคะ
ผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ศพ หายป่วยกลับบ้านตัวเลขอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อยแปดสิบสี่ รายนะคะ
แล้วก็เรื่องของการประชุมสบคประเมินผลหลังการบังคับใช้
มาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดเนี่ยนะคะ
ก็อย่างที่เราแจ้งให้ทราบเมื่อตอนต้นรายการสดร้อน
หลังจากการแถลงก็คือว่ายังคงมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาด

แล้วก็เขาก็จะมีการเพิ่มมาตรการการค้นหาผู้ติดเชื้อให้มากขึ้น
ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงเตรียมทีมเชิงรุก
หรือว่าทีมเคลื่อนที่เร็วในชุมชนให้เพียงพอด้วยนะคะ
เพื่อที่จะให้ประชาชนเข้าสู่การกักตัวที่บ้าน
หรือการกักตัวในสถานที่ของชุมชน
ผู้ประกอบการค่ะหน่วยงานที่มีพนักงานเกินกว่าห้าสิบคน
ก็ต้องเตรียมนะคะการรองรับหาพบผู้ติดเชื้อในที่ทำงาน

ห้างสรรพสินค้านะคะก็เพิ่มเติม
ก็คืออนุญาตให้เปิดกิจการธนาคารสถาบันการเงินในห้างได้
ต้องมีมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัด ยี่สิบหก ข้อ
ตามที่สมาคมศูนย์การค้าไทยได้จัดทำเอาไว้นะคะ
ส่วนสินค้าอื่นที่เป็นข่าวออกมาก่อนหน้านี้
เครื่องใช้ไฟฟ้าสินค้าเบตเตอร์เล็ตอื่น
ก็ขอให้สั่งซื้อทางออนไลน์ไปก่อนนะคะ

นี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ